เมื่อเราต้องตกเป็นแพ้ทางคดีแบบนี้
เราจะเรียกร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าเยียวยา

ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับ

จะได้ปรึกษาแล้วก็แนะนำกันนะครับสวัสดีครับท่านธนกิจครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพแล้วก็ผู้ร่วมรายการด้วยครับ
ครับก็มีคุณพ่อคุณแม่ของน้องโจ๊กที่เป็นผู้เสียหายเป็นแพ้ในคดีนะครับ
แล้วก็ทางสายใหม่ต้องรอดคือคุณนิรันดร์นะครับท่านธนกิจครับ ครับ
คือท่านครับอย่างอย่างนี้เนี่ยเราทางคุณโจ๊กเนี่ยแล้วก็ครอบครัวเขาสามารถไปร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าเยียวยาจากทางยุติธรรมได้ไหมครับ
อย่างนี้ครับในเบื้องต้นเนี่ยผมผมคิดว่านะครับไปไปยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรม ได้ก่อน
ส่วนในเรื่องของการพิจารณาหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับขออนุญาตบอกก่อนเพราะเนื่องจากว่า
ถ้าหากว่าหลักเกณฑ์มีการสั่งฟ้องในคดี
แล้วถูกควบคุมตัวในระหว่างการฟ้องคดีเนี่ย
ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ที่สามารถดำเนินการได้
ในเรื่องของการที่จะขอค่าทดแทน
วันละห้าร้อยบาทนะครับ
ก็จะมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีทั้งหลาย
ก็จะมีหลักเกณฑ์ในการให้อยู่
ต้องเรียนถามครับว่า
ความที่ว่ามีเรื่องของการออกหมายจับผิดตัวเนี่ย
นะครับคดีนี้เขาพนักงานสอบสวนเขาได้ฟ้องไปยัง
พนักงานอายการแล้วยื่นฟ้องต่อสารไปแล้วหรือยังหรือว่า
อยู่ในส่วนระหว่างการติดตามตัวผู้ต้องหาในส่วนของพนักงานสอบสวนที่เป็นตำรวจ
อันนี้อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนครับ
คดีอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคุณพ่อคุณแม่หรือคุณนิรันดิ์พอจะทราบไหมฮะ
จับกลุ่มไปแล้วนะพี่ก็ส่งฟ้องศาล

คือพนักงานสอบสวนจับกลุ่มแล้วก็ส่งฟ้องศาลศาลเนี่ย แจ้งข้อหาคือไม่มารายงานตามไม่มารายงานตัวตามที่ศาลเนี่ยกำหนดนะฮะในคดียาเสพติด

โอเคถ้าเกิดว่าต้องต้องให้เข้าใจทำความเข้าใจ
ถ้าเป็นแค่ในส่วนของพนักงานสอบสวนออกหมายจับเนี่ย
ก็ยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ในส่วนของการรับเงินตามพระราชบัญญัติค่าทดแทนค่าตอบแทนและค่าเสียหาย
การไปแล้วอันนี้ครับจะเข้าในเรื่องของ
พรบเรื่องการการช่วยเหลือ
เรื่องการต้องไปจำคุกฟรีเนี่ย
ก็จะเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้
ก็ให้ทางต้องรอดคุณเอกพบใช่ไหมครับ
วันนี้คุณนิรันดิ์มาฮะครับ

พาผู้เสียหายไปยื่นคำร้องที่กระทรวง ได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจแล้วก็
แล้วก็เคยรับเรื่องราวในสมัยที่เป็น
เลขานุการรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์อยู่
นะครับก็จะดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอด
คือถ้าเกิดโดยปกติแล้วคือคดีต้องอ่า
ไปถึงที่สิ้นสุดแล้วแบบนี้ด้วยไหมฮะหรือว่า
อันนี้คือเขาอยู่ระหว่างฝากขังในขั้นแรก ที่กำลังปฏิเสธ
ไม่ต้องไม่ต้องรอให้สารมีคำพิพากษาก็ได้ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าจับผิดตัวแล้วผู้ต้องหาเนี่ย

ตกเป็นผู้ต้องหาที่เป็นแพ้จับผิดตัวแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่เว้นแต่ว่านะครับ
บอกเพิ่มเติมไปหากสมมุติว่าครับเอ่อ
เป็นในส่วนของพนักงานสอบสวนเท่านั้น
นะครับก็อาจจะไปขอเยียวยากับทาง
อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแยกกันไป

ก็ไม่ใช่ได้อีกนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้สั่งฟ้อง
แต่ว่าถูกดำเนินคดีในช่วงที่ในช่วงเบื้องต้นนะครับแล้วแล้วมีการฝากขังเนี่ย
อันนี้ครับก็อาจจะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นี่
ก็อาจจะยื่น ขอรับเงินเยียวยาในส่วนนี้กับทางตำรวจได้
แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ฟ้องแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับ
เนี่ยครับ ไปขอรับเงินเยียวยาที่ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับ
อันนี้ตามพระราชบัญญัติทดแทนเนี่ยอันนี้เนี่ย ยื่นคำร้องขอได้เลย
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเวลายื่นกับหน่วยงานของรัฐนะครับ
ถ้าเกิดว่าได้รับส่วนใดส่วนหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปยื่นในส่วนอื่นได้อีก
เพราะว่าถือว่าเป็นเงินในงบประมาณเดียวกันครับ อ่า ฮะ อย่างนี้เนี่ยคือผู้ต้องหาตัวจริงก็ยังไม่ถูกจับ
เพราะว่าจากที่ได้ฟังข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นการออกหมายจับผิดตัว
เพราะว่าทราบว่าเป็นการ
คือผู้ต้องหาตัวจริงเนี่ยไปเอาบัตรประชาชนของเพื่อน
แล้วก็อ้างเป็นชื่อเพื่อนนามสกุลเพื่อนนะฮะ ครับ

ตอนนี้เราก็พิสูจน์ถึงความบริสุทธิ์ของเรา
ในเบื้องต้นไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย
ถ้าสารมีคำสั่งไปแล้วอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการ
ในเรื่องดังกล่าวได้ไม่ต้องรอให้จับผู้ต้องหามาได้
แล้วรอสารพิพากษาถึงที่สุดอย่างไร
อันนี้ไม่ต้องแล้วล่ะครับเอาในส่วนที่ที่อยู่ในระหว่าง
ระหว่างที่มีการฟ้องไปในช่วงที่อัยการฟ้องแล้วเนี่ยอันนี้สามารถดำเนินการตามสิทธิตรงนี้ได้เลยครับ ครับคือมีมีการปล่อย
ตัวออกมาเมื่อคืนนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยทางคุณพ่อคุณแม่เองหรือว่าน้องโจ๊กที่เขาเป็นผู้เสียหายเป็นแพ้เนี่ย ใช่ค่ะ
เขาก็ยังกังวลใจว่าเรื่องของเขาจบหรือยัง

ถ้าจากที่ได้รับฟังนะครับว่าเป็นการจับผิดตัว
แล้วทางเจ้าที่ตำรวจยืนยันแล้วว่านี่เป็นการจับผิดตัวเพราะเนื่องจากมี
มีรายนิ้วมือเปรียบเทียบว่าไม่ใช่คนที่ถูกจับในวันนั้นเรียบร้อย
ถูกต้องครับถ้าเกิดว่ามันมีตรงนี้ก็ถือว่าประเด็นเรื่องนี้ก็น่าจะ

อย่างนี้เราเราไปเรียกร้องค่าเสียหายเยียวยาทางอื่นเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ว่าก็ต้องไปไล่กับไอ้คนที่เป็นคนที่ไปอ้างชื่อเขา
เอาบัตรประชาชนเข้าไปอ้างนั่นแหละ
ก็ ในส่วนที่เป็นเรื่องของ เอาไปอ้างก็อาจจะต้องดำเนินคดี ในทางอาญา
กับทางผู้ที่เอาไปอ้างนั้น ก็ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีความเสียหายเพิ่มเติมในส่วนแพ่งเนี่ย
ก็อาจจะให้ทนายความยื่นฟ้องเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า ทางเอกชน
ความเสียหายของเราเนี่ยอย่างนี้เราควรจะฟ้องกลับเขาไหมครับพี่
ก็ดำเนินการได้ครับเพราะก็ต้องถือว่าเป็นการ ละเมิดสิทธิ์เรานะครับ
เราก็สามารถที่จะดำเนินการในส่วนนี้ทั้งทางคดีอาญาและคดีแพ่งเนี่ย
เราดำเนินการในส่วนนี้ได้อยู่แล้วครับ

และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ